หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารขนมอร่อย

สำหรับการไลฟ์ก็คืออย่างที่พี่ศรีบอกก็คือดาราเนี่ยเขาเดี๋ยวนี้เขาจะหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็จะมีการไลฟ์นะคะขณะที่เขาออกกำลังกาย
แล้วคุณผู้ชมเนี่ยดูอยู่ทางบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะออกกำลังกายไปพร้อมกับดาราคนนั้นได้เลย

เพราะตอนนี้เนี่ย การออกกำลังกายก็แบบมีหลากหลายมากเลยนะ คุ้มนะนุ้ยว่า
แล้วทุกวันนี้เนี่ยการไลฟ์ก็เป็นคือทำเป็นปกติในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ใช่
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาออกกำลังกายแล้วไลฟ์อย่างอย่างคลาสซุมบ้าเนี่ยบางทีครูหนุ่มเขาก็ไลฟ์
ครูที่สอนพี่เต้นเขาก็ไลฟ์แล้วคนก็จะชอบเพราะได้เต้นตาม
ไม่ใช่จุดจุดนั้นหมายถึงว่าเออถ้าในวันหนึ่งวันใดวันตรงนั้นไม่ว่าง
ไม่ใช่ว่าเอะอะจะรอไลฟ์อย่างเดียว อ๋อโอเค
ก็คือไลฟ์เนี่ยคือเหมือนว่าเออให้ทดลองถ้าเหมาะกับจริตก็ไปลงเรียนคอร์สเลย

และนักแสดงที่เวลาออกกำลังกายแล้วก็ไลฟ์อยู่เป็นประจำเนี่ยนะคะ
ที่คุณผู้ชม สามารถที่จะไปออกกำลังกายพร้อมๆไปกับเขาได้เนี่ย หลายคนกันนะ ค่ะ
คนแรกเลย โอ้โห นี่เจ้าแม่แฟชั่น จริง
คุณชมพู่ คุณชมพู่อารยา

คุณแม่เขาใส่มงใส่

นี่ไงคือเขาชมพู่เนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายหลากหลายมากนะ
ทั้งโยคะแล้วก็เวทเทรนนิ่ง
แล้วรวมถึงอะไรล่าสุดฟิซิกป่ะที่ที่เขาไปอะใช่

ก็จะไลฟ์ให้คุณผู้ชมเห็นถ้าไม่ไลฟ์ก็เป็นการถ่ายคลิป
ซึ่งเราก็จริงก็คือถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วก็ออกกำลังกายตามได้
พี่ว่านะแต่ละที่ที่ชมพู่ไปเท่าที่สังเกตนะ

พอเขาไปปั๊บพอหลังจากนั้นคนถ่ายลงไอจีเพียบเลยอะ
พรึบไปเออเหมือนกับเขาเลือกแล้ว
แล้วเขาก็เลยหลายคนก็เลยมั่นใจไงว่า
อที่คุณชมพู่เลือกเนี่ยต้องดีเนาะเขาก็เลยไปอย่างเงี้ย

เหนื่อยอะ
คือ นุ้ยเหนื่อยอะนุ้ยหายใจไม่ทัน
จะโทรไปสอบถามว่าตรงไหนที่เธอจะต้องเอาออกอะ

ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นคนออกกำลังกายนะห้ามหยุดเลยนะ

ไม่แต่เป็นแบบไหนนุ้ยก็ไม่ได้พังนะ
อุ้ยแต่มันก็พังแต่พังกว่า

ว่าเราไม่เฟิร์มเหมือนแต่ก่อน

เพื่อให้เฟิร์มเหมือนแต่ก่อนเนี่ยโอ้โห

คนที่มีลูกแล้วไม่ว่าจะลูกหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเนี่ย
ร่างกายมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเลยยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหม

เออแล้วมันจะมาแบนเหมือนตอนแบบ

แล้วก็แบบซิกแพคขึ้นได้ไหมได้

แผ่นรัดหน้าท้องรัดเลยแล้วก็ขยันรัดทุกวัน

มันก็มันก็ไม่ใช่ว่าถึงห้าสิบ
แต่ว่า คอลลาเจนอะเนอะ
มันก็ไม่ได้ว่าถึงโหยแต่มันก็ไม่ได้ละตรึง
อ่านั่นแหละด้วยการเวลาด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าออกกำลังกายไว้เถอะค่ะดีนะคะ

เราไปดูอีกสาวคนหนึ่งดีกว่าเป็นแนวคิดขู่
ใครเป็นเนโกเนโกจัม
ทั้งคู่เลยเหรอ ทั้ง เนยทั้งแจ มเลยน่าจะมาทั้งคู่ เลย เพราะเขา
เขาเป็นแฝดกันไง อ่าโอ้ no no no อย่างนี้ไม่ดี โอ้ no no no อย่างนี้สงสัยไม่ดี เฮ้เฮ้
พอแล้วค่ะ เกิน เจ็ดเจ็ดช่องแล้วค่ะ อันนั้นนะเนาะ

โอ้นิดๆหน่อยๆนะ

แต่ว่าทั้งเนยน้องเนยน้องแจมก็ออกกำลังกาย

ดูดิดูแขนเขาสิพี่
นเขาเขาต้นแขนเขาเท่ากับข้อมือหนูดูสิคะ
สังเกตไหมนุ้ยช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ย

มาให้ให้ความสนใจกับการออกกำลังกายเยอะมาก

น้องคิมเนี่ยตั้งแต่เป็นคิมเบอร์เลอร์ที่เล่นปัญญาชนก้นครัวกับพี่ศรีอะ
ตอนนี้เรียกเบอร์เลอร์ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่
แบบปุ๊บขึ้นมานางไปทำอะไรมาไม่รู้
ก็ออกกำลังกายนั่นแหละพี่ เก่งมากเลยอะ
แต่ด้วยอายุอนามเขาร่างกายเขายังเข้าวัยไง
พูดไปก็ถอนหายใจไปแต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องมุมานะมีวินัยเฮ้ยพี่
อีกคนนึงอายุพอๆกับเรา รุ่นเดียวกับหนู
ใครอะ ถ้า firm ได้เราก็ firm ได้ ใคร
อุ้มลักษณะ เขาไม่ใช่น้องแกเหรอ?

รุ่นเดียวกันค่ะ คุณนุ้ยสาบานสิ
คุณนุ้ยเอาไปเกิดอุ้มมาอู้นุ้ย
เขาไม่ได้เกิดปีเดียวกับหนูแล้วล่ะดูจากการออกกำลังกายเขาอะ
อุ้มเกิดปีเดียวกับนุ้ยแต่พออุ้มออกกำลังกายไง
อุ้มก็เลยดูไม่เกิดปีเดียวกับนุ้ยไง
อุ้มเฟิร์มมากนะนุ้ยพี่ว่าน้องอุ้มน้องนุ้ยเจ็ด
เอาอย่างนี้ก่อนนุ้ยท้องไปเปิดดูรูปเลย

เพราะว่าตอนนั้นไปปีนผ้ากับครูเล้ง
โอ้ยมีปีนผ้า นุ้ยศิศิราปีนผ้า โอ้โห เดี๋ยว

คุณเล้งรู้จักนุ้ยสุจิลาป่ะคะ ไม่รู้อะ

ครูครูผ้ามันรับน้ำหนักได้ขนาดไหน

เพราะว่าเวลาปีนมันต้องมีมันต้องปีนแล้วมันต้องขึ้นจากพื้นไปใช่ไหมพี่ศรี

แต่ปอนปีนยังไงมันก็ยังเลียพื้นเลียพื้นอย่างนั้นน่ะ
คือเหมือนกับผ้ามันยืด จนเป็นผ้าขาวบางแล้วอะ
จากที่ผ้าเป็นแบบมีความยืดหยุ่นสูงอะ
ผ้าหนาพอปอนขึ้นไปเหลือเป็นผ้าขาวบาง
ต้องเปลี่ยนผ้าเลยอะ

ช่วงนั้นปอนลดน้ำหนักเยอะเลยพี่เฟิร์มมาก
พูดถึงแต่อดีตแกเอาปัจจุบันมาพูดกันดีกว่า

ปัจจุบันวันเด็กดีกว่า

มีสถานที่หลายที่เลยที่จะให้พาเด็กๆไปเที่ยวใน ตอนเด็กๆพี่ไปไหน

พี่มีอะไร เขามีที่เทศกาลบางบางสนอ

พี่ก็คือ ไม่ควรไปสอนไม่ควร

พ่อให้พาไปเที่ยวไปเล่นไม้กระดกอะไรก็ไม่รู้คือ
พ่อพี่ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะ ไม่คือ
ไม่ใช่หรอกแต่ก่อนยังไม่มีไม่มี

ใกล้นั้นก็ต้องพระที่นั่งอนันตสมาคม
ไปแต่ว่าคนเยอะพ่อก็เลยบอกให้กลับ พี่ชอบ

นั่งเก้าอี้นายกยัง ไม่เคย never เพราะว่าคนเยอะ ต่อแถวนาน Never เนอะต่อแถวนานเลยใช่ไหมเออเอาไม่เป็นไร เราวันนี้เราก็มี
สถานที่ที่จะมาแนะนำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาน้องๆกันเนี่ยไปเที่ยว

มีหลากหลายสถานที่นะคะที่เขาจัดงานต้อนรับวันเด็กแห่งชาติกัน
ที่แรกเลยค่ะนะคะ ที่สภากาชาดไทยนี่
เขาบอกว่า ไม่ได้พาเด็กไปดูการบริจาคเลือดนะคะ
แต่ถ้าไปดูก็ดีเหมือนกันเพื่ออะไร
เพื่อที่จะได้สร้างจิตอาสาให้กับลูกเราตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ กิจกรรมก็จะมีสาธิตการจับงู
กิจกรรมบันเทิงบนเวทีนะคะ
รวมถึงกิจกรรมพี่อาสายุวกชาติด้วย
คือข้างๆอะเขาจะเป็นเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ

หน่วยลินทราชฉันก็จะพูดคำนั้นตอนแรก
ไม่ใช่อีกนะมีสถานการบริการ สีศรีสวรินทิราด้วยนะคะ ไปดู จ้ะ

ไปอีกที่งานวันเด็กที่ช่างชุ่ยช่างชุ่ย

เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยตะลุยดินแดนศิลปะเลยนะคะ
แล้วก็เดือนนี้เขาเป็นอาร์ตสำหรับเด็กโดยเฉพาะนะคะ
ให้ผจญภัยกับตัวละครแสนสนุกนะคะไปกันได้

กิจกรรมคงเยอะมากก็ไปวิ่งเล่นกันตรงนั้น น่าไป
น่าพาลูกไปวิ่งอะลูกต้องการสเปซ
ลูกจะเป็นอะไร แล้วก็มีมิวเซียมสยามด้วยนะคะ

ใช่มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายรวมถึง
ให้เด็กสนุกสนานไปกับดินแดนมหัศจรรย์

เตินเตินเตินเติน เตินเตินเตินเตินเตินหลับตานึกภาพสไลเดอร์สูงๆ ยาวๆ มีหลายสีเตินเตินเตินเติน

เธอไปเล่นปลาหมึกกันปลาหมึก ที่ไหน

สยาม ทะเลกรุงเทพ

วันเด็กเนี่ยถ้าสูงไม่เกินร้อยสามสิบ

มีอีกหลากหลายที่ด้วยที่เราไม่ได้นำเสนอ

ถนนสายวิทยาศาสตร์รับวันเด็กแห่งชาติ
อยู่บริเวณถนนโยธีตรงข้าม

จะเป็นสถานที่ตั้งของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี